พอคนนี้กลับจากต่างประเทศ เรื่องของกระแสดีลลับก็มีให้ถามอีก
ผมหมายถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณช่วงเช้าก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นธรรมเนียมครับ
ถ้าหายไปนานแบบนี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือ
นักข่าวก็ต้องตามไปจ่อไมค์สัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับ
นักข่าวถามเลยนะครับแม่ได้ไปพบ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ไม่ตอบแล้วก็ใส่หัวเล็กน้อย
หลังจากเสร็จการประชุมคอลโมนักข่าวรอถามอีกนะครับ
คราวนี้พลเอกประวิทย์บอกกับนักข่าวว่าที่ท่านไปประเทศอังกฤษ
ท่านไปดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายท่านไม่ได้ไปเรื่องดิวลงดิวรับอะไร
แล้วก็ไม่ได้ไปพบกับใครเลยนักข่าวยังเหมือนไม่เชื่อถามย้ำอีก
ถามย้ำบอกว่าไปพบกับนายทักษิณมาหรือเปล่า
ผลเอกประวิทย์ก็เลยตอบว่าจะพบได้ยังไงล่ะ
ผมไม่เจอกันมาสิบแปดปีแล้วนะครับก็ถามอีกถามเยอะเลยวันนี้
ไม่เจอนาน คิดถึง ถามนะครับว่าถ้ามีการเสนอชื่อท่าน
คุณผู้ชมดูที่ว่าจะตอบไหม มีการจะเสนอชื่อท่านชิงนายกท่านมอง
พบกับใคร โอ้ เขาบอกว่าไปพบกับคุณทักษิณครับ
เจอกันสิบแปดปีแล้ว ไม่มีไม่มีโทรโทรก็ไม่พูดกัน ครับ ไม่ได้มีการโทรคุยกัน หากมีการเสนอชื่อท่านเป็นนายกเนี่ยท่านพร้อมไหมฮะ โอ้ยยังไม่พูดถึงตอนนั้นนะครับ ครับ แล้วเรื่องการโหวต
ประธานสภาด้วยไหมครับท่าน ไม่ไม่ครับยัง
ยังไม่มีการพูดจากันเดี๋ยวพูดกันในพรรค ครับผม นะครับก็ดูว่ามติในพรรคเป็นไง มันแปลว่าอะไรอะที่ตอบ
พอถามว่าถ้ามีคนเสนอชื่อเป็นนายก

ส่วนคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่หยุดครับ
วันนี้ไม่หยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็กลับไปเลย
มาพูดถึงกระแสข่าวดิวลลับนี่แหละบอกว่ามันก็เป็นแค่กระแสข่าว
แต่ตัวเขาเชื่อมั่นในตัวพลเอกประวิทย์พร้อมเป็นนายกได้
อยู่ที่การลงมติของรัฐสภา
ซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่าพักร่วมรัฐบาลก็จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็รอให้เขาจัดกันก่อนครับ
ไม่ได้คุยหรอกครับเรื่องนี้ผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่ยังยัง เป็นแค่กระแสข่าวนะแต่ก็ขอบคุณที่มีกระแสข่าวนี้นะครับเพราะอย่างส่วนตัวผมก็ จะให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนและผมเองก็มีความเชื่อมั่นว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรก็มีความพร้อมและ
นายกรัฐมนตรีได้อยู่แล้วนะครับเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนะครับก็มีคุณสมบัติที่เป็นนายกได้อยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่การ ลงมติในรัฐสภา ที่จะถึงนี้
แต่ว่า จากข่าวหลักก็คือพรรคร่วมรัฐบาลเขามีการจับมือกันไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหม ก็รอดูตรงนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ
คงยังไม่ถึงเวลาที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะฮะ
มาดูท่าทีจากพรรคเพื่อไทยมั่งคุณหมอชนน่านศรีแก้วครับ
บอกว่าดีลลับอะไรพักเพื่อไทยกับพลังประชารัฐไม่มี
ไม่มีดิวลลับผู้สื่อข่าวถามย้ำอีกบอก
กระแสข่าวมันถูกปล่อยออกมานี่ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของเพื่อไทยหรือเปล่า
ท่านก็ตอบว่าแล้วแต่จะมองแต่พักเพื่อไทยชินแล้วกับเรื่องแบบนี้
ถ้ามองให้บวกก็บวกถ้ามองให้ลบก็พักเพื่อไทยโดนแน่
แต่ยืนยันว่าพักเพื่อไทยยึดมั่นในประชาธิปไตย
เคารพเสียงของประชาชนเป็นหลักนะครับ
ถ้าจะผิดจะแผกไปจากนี้นะครับนั่นคือหมายถึงพรรคเพื่อไทย
จะเดินต่อในสายการเมืองลำบากนะ
เพราะพักเพื่อไทยจะกลายเป็นสถาบันการเมืองที่ไม่มีใครยอมรับ
แล้วจะทำไปทำไมนะครับอันนี้นะครับ
ชนนั่นก็ถามกลับมาที่นักข่าวครับ